ดีใจมากเลยเจอตาพรแล้ว ตาพรเข้าไปหาของป่า สามวัน ตาพร อ่าอ่าอ่า
ตาพรรอดนะครับตาพรรอดดีใจเดี๋ยวค่อยเล่าว่าเรื่องราว

ปรบมือปรบมือแล้วปรบมือแล้วโอ้ดีใจดีใจ นี่แหละครับ
พรน้ำแข็งจำได้ไหม จำได้วันนั้นที่น้ำแข็งบอกใช่ไหม
หรือตาพรเนี่ยนะฮะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ไปเจอหน้าลูกหลานนะครับเข้าไปในป่าลึกตั้งแต่
สิงหาคมนั้นน่ะแต่ร่างกายแกยังปกตินะนี่นี่มาวัดออกซิเจนที่นิ้ว
มีอาการอ่อนเพลียนิดหน่อยนะสอบถามตะพรไปไหนมา
แกก็เล่าบอกว่าโอ้โหตอนอยู่ในป่าเนี่ยฉันเจองูจงอางด้วยนะ
ตัวใหญ่เท่าแขนดอมอะนะเออนะนี่แหละครับ
เลื้อยตามแกนะแล้วแกวิ่งหนีเรื่อยวิ่งหนีเรื่อย
วิ่งเข้าป่าลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยนะครับ
หลงป่านะครับ คือตะพรบอกว่าตัวแกเนี่ยยังเห็นชาวบ้านน่ะ
มาหาเห็ดเลยนะ ก็เลยพยายามจะเข้าไปขอน้ำดื่ม อ่า
แต่ชาวบ้านมองไม่เห็นแก อุ้ยพี่ถ้าเกิดอย่างนี้นี่คือเขาเรียกว่าผีบังตา
ผีบังตาตาพอบอกนี่ผีบังตาเนี่ยฉันไปขอน้ำดื่มไม่เห็นฉันเนี่ย
ระหว่างนั้นก็พยายามเดินออกจากป่าหาทางเดินจนไปถึงอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำอะไรอะอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับอ่างเก็บน้ำหนองกอง
อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรอยู่ห่างจากบ้านแกมาประมาณสาม
กิโลเมตรจนมีนะครับชาวบ้านเนี่ยไปเจอดีใจฮะ
แกดีใจแกรอดตายดูหน้าแกดิโอ้แกดีใจสามวันแล้ว
ข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้ดื่มนะฮะ
เวลานอนนอนยังไงครับคุณลุงเวลานอนในป่านอนยังไง
เวลานอนก็ นอน นำกองไฟขึ้น เอาเอามัดตรงนี้เลยลูก ก่อไฟด้วย เอาก่อไฟด้วย โอเคโอเค ก่อไฟนอนกลางคืน
กันยุง ยุงไม่เคยมีครับ แล้ว แล้วได้กินน้ำไหม ไม่ได้กินเลยใช่ไหม ไม่ได้กิน สามวันไม่ได้กิน สองคืนไม่ได้กิน โอ้ โอ้ไม่ได้กินอย่างเลยอะ

ยายประภัยอะยายประภัยเมิกขวางคนนี้เมียตาพรโอ้โหแกดีใจดิ
ดีใจนะเจอตะพรแล้วขอบคุณ
ยกมือไหว้รอบเลยยกมือไหว้ขอบคุณนะครับ
ทีมค้นหาและที่ผ่านมานะโอ้
อย่างไรก็ตามก่อนที่จะมีการค้นหาตะพรวันที่สามเนี่ยวันที่เจอเนี่ยทีมค้นหาทำพิธีจุดธูปเทียน
ไหว้เจ้าผ่าเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดป่าตามความเชื่อ
เปิดป่าตามความเชื่อจนมาเจอตัวตาพรนี่แหละนะฮะช่วงสายของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
หลังจากตาพรเนี่ยไปหาหน่อไม้ไปหาของป่าแล้วหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับคุณผู้ชมครับนี่ตอนทำพิธีฮะ อืม